มีคนขับรถไปแถวแถวรถไฟฟ้าบางใหญ่นะคะ
แล้วมองไปทางฝั่งขวาสุดเลนขวาสุดอะค่ะ
มีคนยืนอยู่ แต่เหมือนไม่มีหัว กลางวันแสกๆนะคุณผู้ชมเหรอ
ให้คุณผู้ชมดูภาพเองก็แล้วกันค่ะ
ภาพมันอาจจะเร็วนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูใกล้ๆกันอีกสักทีในวงกลมสีแดงนะคะนี่ พี่อุ๋ยคะ ตก มีคนเดินอยู่
ไม่มีหัว นี่ไง คือ คือเจ้าของคลิปที่เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถเขาก็ตกใจ

ชาวเน็ตเขาก็ไปให้ข้อมูลคนยืนก้มหัวนะลองสังเกตดีดีสิคนยืนก้มหัวอยู่

บางคนก็บอกว่าใครเอาหุ่นไปวางเอาไว้ตรงนั้นหรือเปล่า

นี่ค่ะ มีคนที่อยู่แถวนั้นให้ข้อมูลว่าคนครับไม่ใช่ผีไม่ใช่หุ่น

เป็นคุณลุงท่านหนึ่งแกมีอายุหน่อย เหมือนแกคอไม่ค่อยดีแล้วแกยืนก้มหน้าสักประมาณสี่โมงเย็น อ่า
มีคนเห็นว่าไปอยู่เกาะกลางถนนนี่ค่ะ

ไม่ค่อยดีแกแกชอบมายืนก้มหน้าแถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็เลยพยายามจะให้ข้อมูลกันในโลกโซเชียลเวลาเห็นคลิปนี้แชร์กันอยู่นะคะ
แต่ดูเผินก็ขับรถผ่านไงมันไวใช่ไหมคะ หันไปเห็นแวบนึงก็อาจจะตกใจได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือนี่ค่ะ
ที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วเขาชี้ไว้ให้ดูเขาบอกหัวอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะแต่แต่ประเด็นคือเป็นห่วงแกนะคะถ้าแกเป็นคุณลุงสูงวัยคนนึงแล้วไปเดินคอไม่ดีแล้วก้มศีรษะอยู่ตรงนั้น
แล้วก็มันมีขอบทางแบบนิดเดียวมากไหลทางแบบเล็กอะค่ะ

มันอันตรายมากค่ะก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าญาติพี่น้องไปดูแกหน่อยนะคะ
เพราะว่าตามข้อมูลก็คือหลายคนเห็นแกจะไปยืนอยู่ประมาณแบบนี้
เผื่อใครขับรถผ่านไปแล้วไปเจออีกนะฮะ